เพลงใหม่กันเลยนะคะกับศิลปินทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ค่ะรวมมาเลยนะคะท่านแรกค่ะหมูมูซูนะคะล่าสุดเขาปล่อยเพลงใหม่มีชื่อว่าร้องไห้คนเดียวบางทีแบบชีวิตเรามันท้อแท้ไม่มีทางออกไม่รู้จะทำไงก็ไปหลบไปร้องไห้คนเดียวนะคะเขาบอกว่าแต่งจากความรู้สึกจริงๆช่วงหนึ่งเลยที่เขาเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับความท้อแท้แล้วก็รู้สึกค่ะ
สิ้นหวัง แต่แล้วก็ผ่านจุดนั้นมาได้ค่ะ เพราะว่าได้กำลังใจจากตัวเองนี่แหละ เพลงนี้ได้โปรดิวเซอร์ฝีมือดีอย่างบอลอพาร์ตเมนต์คุณป้ามาร่วมงานด้วยนั่นเองนะคะ ใช่ ค่ะ อะไปต่อกันอีกอารมณ์หนึ่งนะคะของนักร้องหนุ่มเจ้าของฉายากระรอกน้อยอย่างออฟสุพนัท เออพี่หมูก็เปลี่ยนลุคไปเลยนะดู เซอร์ขึ้น ดูเข้มขึ้นนะ
ชื่อเพลงว่าชู้ชั่วคราวค่ะเป็นการร่วมงานกับค่ายใหม่ด้วยนะคะบ้าน
อินดี้นั่นเองค่ะเนื้อหาของเพลงก็แน่นอนแหละมีความแอบช้ำกับความ
รักที่ผ่านไปแบบไม่มีทางหวนกลับ
ก็คือแอบรักอยู่ก็เลยกลายเป็นชู้ชั่วคราวนั่นเองนะคะ
ต่อกันที่หนุ่มเสียงดีคิงพิเชษหรือว่าคิงเดอร์ไวท์หนึ่ง

ก็เลยตัดสินใจมาร่วมทำเพลงอีกครั้ง

ของคนที่ไม่ยอมลืมความรักครั้งเก่าสักทีนะฮะ

กลั่นกรองมาจากประสบการณ์ตรงของตัวเอง
บอกเลยว่าใจไม่แข็งพออย่าฟังเด้อ

ไปปิดท้ายกันด้วยนักร้องหนุ่มโจสินกวีค่ะ
มาฝากเนื้อฝากตัวกับบันเทิงไทยรัฐ
เป็นผลงานเพลงซิงเกิลที่สองนะ
ชื่อเพลงสั้นว่าพังแต่ปังแน่นอนค่ะ
ตัวบอกเลยว่าแต่งมาจากประสบการณ์ความรักครั้งหนึ่ง
ที่มันเคยพังมาแล้วงานนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ว่าแฟนฟังแล้วจะเพิ่มความเศร้าหรือว่าคลายความเหงาก็ต้องไปพิสูจน์กันด้วยตัวเอง
แต่ว่านักร้องเนี่ยก็หน้าตาใช้ได้อยู่นะจ๊
นักร้องเนี่ยมีส่วนไหมที่จะทำให้เพลงเพราะขึ้นหน้าตาของเขาอะ
ก็เกี่ยวนะเหมือนอาหารแหละเวลาอาหารสวยเราก็อยากกินใช่ไหม